คุณผู้ชมคะทางผู้แทนพระองค์นะคะได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวง
หรือถอนย้ายพระเมรุมาตรอาคารประกอบ
รายงานมาจากท้องสนามหลวงค่ะ พิธีรื้อถอนพระเมรุมาตรและ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ระบุค่ะว่า
เจ้าหน้าที่จะดำเนินการรื้อถอนพระเมรุมาตรทันทีในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
พิธีบวงสรวงรื้อถอนย้ายพระเมรุมาตรอาคารประกอบและอัญเชิ
ลงจากยอดพระเมรุมาตรวันนี้ถือเลิก สิบนาฬิกาสิบเก้านาที
มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีผู้แทนพระองค์เป็นประธาน
โดยประธานได้ทำการจุดธูปเทียนโต๊ะสังเวยบวงสวง
เจ้าหน้าที่พรามลั่นของชัย สังบันเทาะ
ประธานปักธูปบริวารเครื่องบวงสรวงทั้งหมด
และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย หัวหน้าพราหมณ์กล่าวองค์การพิธีบวงสรวง
จากนั้นประธานในพิธีประพรมน้ำมนต์ที่หน้าชาลาพระเมรุมาตร
ก่อนจะนำค้อนเคาะที่ชาลาหน้าสามครั้ง
และอัญเชิญนพประดลมหาเสวตฉัตรลงจากยอดพระเมรุมาตรเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
จะเริ่มรื้อถอนพระเมรุมาตรทันทีในช่วงบ่ายวันนี้
โดยนพปฎลมหาเศวตฉัตรจะอัญเชิญไปเก็บไว้ที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
โครงสร้างพระเมรุมาตรที่เป็นเหล็กและชิ้นส่วนของสถาปัตยกรรมบางส่วน
จะนำไปไว้ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
ตัวพระที่นั่งทรงธรรม ศาลาลูกขุน ทับเกษตร
งานศิลปกรรม สัตว์หิมพานต์ เทวดา และสัตว์ประจำทิศต่างๆ
ก็จะถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์งานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จังหวัดประทุมธานี และสำนักช่างสิบหมู่จังหวัดนครปฐมค่ะ
แล้วก็กันส่วนหนึ่ง สำหรับเป็นอาคารที่แสดง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะจัดแสดงเกี่ยวกับพระราชพิธีงานพระงานพระบรมศพในครั้งนี้นะครับก็จะอยู่ ติดกับอาคารหอจดหมายเหตุเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับเพราะฉะนั้นโซนนี้ก็จะมีที่เกี่ยวกับรัชกาลที่เก้ามีก็จะมีสามหลังก็คือหอจดหมายเหตุเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าและหออัครศิลปินซึ่งสร้างเสร็จแล้วแล้วก็เปิดแล้ว
แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงงานพระราชพิธีนี้
สำหรับนิทรรศการบนพระที่นั่งทรงธรรม
ซึ่งเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จะนำไปจัดแสดงในสามสถานที่

หอจดหมายเหตุเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ขณะที่นิทรรศการบนศาลาลูกขุน
จะนำไปจัดแสดงที่สำนักช่างสิบหมู่ค่ะ
การรื้อถอนพระเมรุมาตรและอาคารประกอบต่างๆ

คาดว่าจะเสร็จสิ้นประมาณวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี